คุณผู้ชมฮะเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ให้คุณผู้ชมช่วยกันหาคำตอบให้หน่อย
ว่าผู้ชายในคลิปไปโดนตัวไหนมา
ไปโดนอะไรมาเกิดอะไรขึ้นให้ไปดูคลิปนี้กันนะครับ
โอ้โหเขาเป็นอะไรนะคุณนะยุกยิกยุกยิก
ไม่อยู่นิ่งแบบนี้เลยนะฮะตลอดช่วงของการติดไฟแดงนะครับ
คลิปนี้ไม่ยาวมาก สามสิบสาม วินาที

เยอะแฮชแท็กเบาได้เบา
แฮชแท็กดีดแฮชแท็กแบบนี้ไม่ขายให้แล้วนะ
แล้วคุณดูช่วงที่รถออกตัวเนี่ยโอ้โหเขายกขาขึ้นนะฮะ

ชาวเน็ตอารมณ์ดีเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายเลย
เช่นถ้าทำแบบนี้วันหลังไม่แบ่งขายให้แล้ว
แบ่งขายอะไรถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิดกฎหมายไม่ดีนะ
แล้วก็บางคนบอกว่าแบบนี้เรียกเต็มกราฟนะฮะ
ขณะที่ถามว่าตำรวจสพเมืองสกลนคร
เจ้าของท้องที่ได้เห็นคลิปหรือยัง

แล้วก็บอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวชายในคลิป

เพราะว่าต้องเป็นการป้องกันป้องปรามเอาไว้
ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันอาจจะรุนแรงกว่านี้คุณ
เมาอะไรมาแล้วมาขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน
มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ

ฐานขับรถโดยประมาทและหน้าหวาดเสียวนะครับ
เพราะว่าถ้าสังเกตดีอย่างที่ผมบอกนี่ตอนออกตัว

โอ้โห ยกขาสองข้างพาดไว้ที่แฮนด์จับเลย

เดี๋ยวออกตัวกันท่าไหนดีนะนอนแบบนี้ดีกว่า

ใช่ค่ะ ดูแล้วก็หวาดเสียวนะคะ

นั่นน่ะสิ